ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของแฟนนุ่ม
พอไปถึงจุดที่เป็นทางเปลี่ยวอะค่ะ

ดักอยู่ข้างทางสาดน้ำกรดใส่
แล้วน้ำกรดเข้าหน้ากระเด็นเข้าตา

น่าจะมาดักอยู่ข้างทางแบบนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเรียบคลองชลประธาน

รถจักรยานยนต์ก็มากันสองคนนะคะ

เหมือนกับน้ำกรดมันเข้าตาเลยนะคะ

ต้องนำส่งโรงพยาบาลทั้งคู่นะคะ
นางสาววิยาดาเนี่ยค่ะเคืองตาทั้งสองข้าง

สามารถกลับไปพักรักษาตัวต่อ

นายรัชพลตาขวาก็มีบาดแผลที่ตาดำยังอยู่โรงพยาบาลเพราะว่าถูกน้ำน่าจะเป็นผสมกับ
สารเคมีอะไรสักอย่างที่มีฤทธิ์เป็นกรดนะคะมันเข้าตาด้วย
วันนี้ทีมข่าวก็ไปพบกับนางสาววิยาดานะคะ
อยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลเริงรางอำเภอเสาให้นี่นะคะ
ก็นำกระเป๋าสะพายสีแดงอันนี้ค่ะมาให้ดู
แล้วก็รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
มีรอยด่างด้วยนะคะชี้ให้ทีมข่าวดูนี่ฮะ
เป็นรอยน้ำกรดที่โดนสาดใส่อะค่ะ ครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ช่วงประมาณสามทุ่มค่ะ
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายรัชพลแฟนนุ่มนะคะ
ทำธุระในตัวเมืองพอไปถึงที่เกิดเหตุ
มีน้ำสาดออกมาจากก่อย่าข้างทางถูกตัวถูกหน้าค่ะ
แล้วก็เข้าตาด้วยนะคะรถเสียหลักรถเกือบล้ม
แต่แฟนนุ่มเนี่ยตั้งหลักได้ก็ขี่รถหนีไปขอความช่วยเหลือจากคนรู้จัก
แสบปวดร้อนตามตัวทั้งคู่เลยค่ะก็ชาวบ้านช่วยนำน้ำอะนะคะ
ล้างตัวให้แล้วก็ส่งโรงพยาบาล
ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับใคร
คาดว่าคนร้ายน่าจะหวังจี้ชิงทรัพย์ค่ะ
น้ำมาแล้วให้รถเราล้มแล้วอาจจะปล้นชิงทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะ จะไป ในเมืองสระบุรีค่ะ ทีนี้ก็
คือขี่มอไซค์ไปปกติค่ะทีนี้ก็ค่อยค่อยขี่ก็คือคุยกันไปด้วยแล้วทีนี้อยู่อยู่ก็มี
แบบน้ำสาดออกมาค่ะสาดเข้าบริเวณหน้าค่ะ
แล้วก็ รถรถเกือบเสียหลักค่ะแต่ว่าก็คือ ตั้งหลักได้ก็คือหนีค่ะ เราขับมอเตอร์ไซค์หนีเลยหรือไง แฟนขับมอไซค์หนี

ก็คือมีไฟอยู่ข้างหน้าอีกหน่อยค่ะ
ทีมข่าวก็เลยลองไปดูที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ถนนเรียบคลองชลประธานนะคะตรงนี้ค่ะ
ข้างทางไม่มีบ้านคนเลยนะคะก็เป็นป่าย่ารกทึบอะค่ะ
ไม่มีไฟส่องสว่างด้วย โอ้โห
ก็มีรอยต้นย่าล้มราบไปกับพื้น
เป็นวงกว้างคล้ายกับมีคนเดินเหยียบนะคะ
พ่อของนายรัชพลค่ะคุณพ่อสุชาติพงศรีดาอายุห้าสิบ
อยู่โรงพยาบาลนะคะก็ดูอาการลูก
บอกว่าไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้น
ยืนยันว่าไม่ได้เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใคร
ว่าคนร้ายก็คงต้องการจะชิงทรัพย์นั่นแหละ

สาดน้ำผสมอะไรบางอย่างที่มีฤทธิ์เป็นกรด
แล้วเนี่ยค่ะพอเข้าตาแล้วเนี่ยโอ้โหปิดตาบอดนะคะ
คิดว่าน่าจะเป็นชิงทรัพย์มากกว่า

คือกล้องมันก็ไม่ค่อยมีเส้นนี้

นี่นะคะฝ่ายหญิงกลับบ้านได้

นะคะก็พยายามจะไปไล่ดูว่าแถวนั้นมีกล้องวงจรปิดตรงไหนหรือ
เปล่า น้ำที่สาดเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เก็บไปไปตรวจสอบว่าเป็นสารเคมีชนิด
ไหนนะคะที่นำมาผสมน้ำที่มีฤทธิ์เป็นกรด